คุณผู้ชมฮะมาดูศึกนี้ใหญ่หลวงนัก
โอ้โหขู่กันถึงขั้นที่ภรรยาคนปัจจุบันนะฮะ
แอบเอาน้ำกรดไปสาบรถจักรยานยนต์ของภรรยาเก่า

โดยภรรยาเก่ายืนยันพอรู้ว่าสามีมีภรรยาอีกคนขอเลิกทันที
แต่สามียังตามตื้อฉันไม่เลิก
จนทำให้ภรรยาที่สามีฉันไปคบตอนนี้ไม่พอใจ
แล้วมาก่อเหตุกับฉันก่อเหตุทำไม
นี่คุณผู้ชมฮะเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
คลิปเกิดเหตุวันที่หกมกราคมประมาณตีสองผู้หญิงสองคน
นำอะไรสักอย่างมาสาดใส่รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

สุขาพิบาลห้านี่ครับคุณผู้ชมฮะ
สาดเสร็จเรียบร้อยก็แกล้งทำเป็นคลุมอะไรไว้แบบนี้นะฮะ

รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของนางนวรัฐธนาวุฒิอาชีพหมอนวดแผนไทย
เธอก็ได้คลิปนี้มาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวของเรา
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกรถของเธอเนี่ย
ถูกอีกฝ่ายเอาน้ำกรดมาสาดจนเสียหาย
และคาดว่าคนที่มาสาดเนี่ยนะฮะ
ก็คือภรรยาคนปัจจุบันของอดีตสามีของฉัน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงเรื่องของความรักนะว่าใครเป็นใครเนี่ยนะฮะ
เมื่อสิบปีก่อนเธอกับนายเกริกอดีตสามี
คบหาฉันสามีภรรยาเลยฮะ
ตอนนั้นนายเกริกแสดงตัวตนว่ายังโสด
แต่ประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว เธอจับได้ว่านายเกริกเนี่ย
จริงมีภรรยาอยู่อีกคนเธอก็เลยเลิกกับนายเกริกทันที
แต่นายเกริกไม่ยอมเลิกกับเธอนะฮะ
ยังตามตื้อเธอเรื่อยแถมไปรังความลูกชายของเธอนะฮะ
ครั้งล่าสุดก่อนเกิดเหตุสาดน้ำกรดนี้
นัดกับนายเกริกเลยมาเคลียร์กันดีกว่า
ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากเลิกกับเธอจริง

บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่และก็ขอมานั่งดื่มกินด้วย
ระหว่างพูดคุยกันไม่นานปรากฏว่าภรรยาปัจจุบันของนายเกริก
ตามมาหาจ้า แล้วก็ทำร้ายเธอจนเกิดการตบตีกัน
จากนั้นเธอก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อนก็คิดว่าเรื่องจะจบนะครับ
แต่หลังจากนั้นหนึ่งวันนี่แหละฮะภรรยาปัจจุบันของนายเกริก
ก็เอาน้ำกรดมาสาดรถจักรยานยนต์ของฉัน
ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ กลัวค่ะเพราะเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวแล้วเราไม่ได้คนใหญ่คนโตใครจะมาปกป้องเราบ้านการเคหะนี่เราไม่ได้ซื้อเราเช่าเขาอยู่นะคะ แล้วเราคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำต้องขับรถเข้าออก
รวยอะไรเลย ก็กลายเป็นความระแวงความระแวงเวลาขับรถทีต้องมองหน้ามองหลังมันกลายเป็นความ
ไม่รู้มันจะจ้างวัยรุ่นที่ไหนมาตีหัวเราอะไรอย่างนี้เราไม่รู้ไง
วันนี้เอาน้ำกดมาลาดรถอีกหน่อยไม่ลาด ไม่ลาดพี่เหรอ
แหละพี่อยากให้จบตรงที่ว่าอย่ามายุ่งกันอีกเลย

แต่คุยกันดีนะคะอย่าด่ากัน

แล้วก็ไอ้คำที่คุณยึดว่าเธอยังยุ่งกับผัวฉัน
ฉันไม่เชื่อหรอกคุณอย่ามโนไปเอง
นี่ฮะนางนวรัฐบอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สนคณะยาวแล้วนะครับ

แต่ก็ยืนยันนะพร้อมจะเคลียร์ปัญหา
มาพูดคุยกันดีกว่าเรื่องมันจะได้ไม่บานปลาย
เพราะเธอก็อยากจบกับทุกคนซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ